อะกลับมาในช่วงนี้สนุกสนานเฮฮากันต่อนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคุณผู้ชมที่ส่งมาว่าดูจากจังหวัดไหนเฮฮาปาจิงโก
โอ้โหสนุกสนานกันทุกจังหวัดเลยวันนี้นะคะส่งมาทักทายเรากันเยอะมากเลยทักทายคุณผู้ชมเช่นเดียวกันค่ะ
ล้าน โอ้โหเฮงมากเลยเขาต้องแก้บงแก้บนอะไรไหม
ยิ่งใหญ่ตะการตามากเลยเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันก่อนครับ
นี่ โอ้โหมากันเยอะแล้วเป็นที่เล่าขานโจทย์จันทร์กันมากเลยนะครับ
โอ้ถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านอะ ใช่ครับ ต้องแก้บนกันขนาดไหน
ที่จังหวัดนครพนมนะครับที่องค์พญาศรีสัตนาคราชนะครับ
บริเวณนี้ก็มีคนนำเครื่องแก้บนมาวางเอาไว้หลายคนสงสัย ว่าแก้บนแล้ว อืม
แก้บนอะไรอะไปบนอะไรเอาไว้งั้นต้องขอย้อนเท้าความกันหน่อยแล้วกัน
เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮามากหลังจากมีข่าวลือว่ามีเสียเจ้าของธุรกิจ
ร้านจำหน่ายยางรถยนต์แห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองนครพนม เห็งมาก
ถูกรางวัลใหญ่ได้รับโชคนะครับเป็นเงินกว่าเก้าสิบล้าน
แต่ว่าไม่ขอเปิดเผยข้อมูลแล้วก็ไม่ขอแสดงตัวก็กลายเป็นเพียงแค่ข่าวลือข่าวแพร่สะพัดออกไป
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีความเชื่อได้ว่าอาจจะเป็นแบบนั้นจริง
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ส่วนหนึ่งเขาบอกว่ามีการไปตรวจสอบข้อมูลจากในเฟซบุ๊กแล้วก็พ่อค้าแม่ขายอะไรคะ
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในบริเวณดังกล่าวออกมายืนยันว่า

พบคนที่นำเครื่องสักการะบูชาจำนวนมากมาไหว้แก้บนองค์พญาศรีสัตนคราชจริง
เชื่อว่าน่าจะได้โชคจากการมาขอพรที่นี่แหละ
ไม่รู้เหมือนกันว่าศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนแต่ว่าล่าสุดนะฮะคุณผู้ชมฮะ
มีคนมาว่าจ้างคณะการแสดงของวงหมอลำชื่อดังเสียงอีสาน ราชินีลูกทุ่งหมอลำนกน้อยอุไรพของแม่นกน้อย
โอ้โหเสียงอีสานนี่วงใหญ่เนี่ยคุณดูสิ
คุณคิดดูแล้วกันผมว่าคนที่รู้จักวงนี้เป็นอย่างดีน่าจะรู้เรทราคาด้วยว่าถ้าจ้างทั้งวงนี้นะ

เขาปะทะกันกับนี่สิริพรอำไพพงศ

สิริพรอำไพพงศ์นะครับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็มาด้วย
มาจัดแสดงที่บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ
เป็นแลนด์มาร์คของพญานาคศักดิ์สิทธิ์
ริมฝั่งแม่น้ำโขงในเขตเทศบาลนครเมืองนครพนมนะครับ
ก็เป็นการแสดงเพื่อถวายหลวงพ่อพญานาค

ที่เขาว่ากันว่าคนดวงเห็งคนนี้ไปทำการ

ไปทำการจ้างวงนี้มา
แล้วก็ไปขอบนบานสารเก่าให้ถูกรางวัล

ดิฉันว่าเกินสามแสนเอาสิ ผมว่าน้องไป

มันก็มีการแสดงแบบนี้ด้วยแล้วแหม
มันก็มีที่มาที่ไปแล้วก็มีข่าวลือว่าถูกเก้าสิบล้าน

ก็เห็นการแก้บนที่ยิ่งใหญ่ตะกานตาแบบนี้แล้ว
มันก็มีความคิดที่ว่ามีโอกาสเป็นไปได้แหละ
มีความเป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยากจะเปิดเผยตัวตนก็ไม่เป็นไรนะ
คนที่ได้ไปดูก็ได้ผลกำไรจากการไปดูคอนเสิร์ตกันไป
เพราะว่าคอนเสิร์ตเสียงอีสานกับสิริพรอำไพพงศ์เป็นคอนเสิร์ตใหญ่มาก
แล้วยิ่ง ทำให้ สถานที่ที่นี้นะที่ จังหวัดนครพนมแสงสีเสียงเต็ม อืมค่ะ
โอ้โหยิ่งมีคนไปกราบไหว้บูชาขอโชคขอลาบกันใหญ่เลย
ต้องเนืองแน่นไม่แพ้ที่คำชโนธแน่นอน
เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ

และอีกหนึ่งที่ที่อยากจะพาไปก็คือจังหวัดสุโขทัย
ที่นี่ไม่ได้ไปดูแก้บนหรือว่าไม่ได้ไปส่องหาเลขเด็ดอะไร
แต่เขาบอกว่าที่นี่มันมีเลขที่มันฮอตฮิต
ส่วนจะเป็นเลขอะไรนั้นไปดูกัน
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีป้าเล็กนั่นเอง
เล็กอยู่บ้านเลขที่สามทับแปดนะคะถนนเทศบาลดำริห้า
ตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ป้าเล็กมีอาชีพขายลอตเตอรี่เราจำกันได้
เพราะว่าไปคุยกับป้าเล็กกันบ่อยมาก

ก่อนที่จะเดินทางไปรับลอตเตอรี่ประจำงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่จะถึงนี้เนี่ยนะ
คือเขาบอกว่าเวลาจะไปรับเนี่ยจะไปรับมาจำนวนห้าเล่ม
รับมาเสร็จก็จะนำมาจัดเรียงใส่ในกระบะแล้วก็นำไปขายถูกไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมาดนใจนักเสี่ยงโชคทั้งหลายแหละ
โทรมาหาป้าป้ายังไม่ทันไปรับเลขเลยอะ
โทรมาแล้วหลายต่อหลายคนโทรมาจับจองเลขที่ว่ากันว่าเป็นเลขมงคล
เรียกได้ว่าโทรมาหาป้าไม่ถามสุขภาพสัก

แต่ถามว่ามีเลขนี้ไหมจองจองกันไป
ตั้งแต่ลอตเตอรี่ยังมาไม่ถึงกันเลย
คือเมื่อป้าเนี่ยไปรับลอตเตอรี่มาแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีคนมาขอซื้อต่อด้วยราคาที่สูงกว่าเดิมด้วย
เพราะบอกว่ามันหมดแล้วถูกจองไปแล้ว
ก็เลยมีคนมาเหมือนเกทับอ้าวฉันให้มากกว่า
จะให้ไหม ไม่ให้คุณป้าไม่ขาย
เพราะคุณป้าบอกว่าขายใบละแปดสิบบาทก็คือแปดสิบบาท
จะให้สองร้อยป้าเล็กก็ไม่รับหรอก

ไม่บอกไม่ปฏิเสธเอาไปหมดกระบะ
ไม่เขาขายแปดสิบบาทเท่าเดิม

ไม่ขายเพราะป้าเล็กเขาซื่อสัตว์มากนะคะ
ไปดูเลขมงคลที่ป้าเล็กบอกว่าขายดีมาก

นี่ป้าเล็กบอกดิฉันไม่ได้บอก
เล็กฝากดิฉันมาบอกว่าหมดแล้วไม่ต้องไปถามเลขเหล่านี้แล้วนะ
นั่นเองใครที่จองตอนนี้แม่น่าจะไม่ทันกันแล้วลองเดินหาตามแผง
ลอตเตอรี่อื่นกันดูนะคะว่าเลขเหล่านี้ยังพอมีบ้างหรือเปล่าแต่ป้าเล็กบอกว่าว่าไม่มีแล้ว

ป้าเล็กไปรับลอตเตอรี่ล็อตใหม่อีก โอ้โหเอานะป้าเล็กถือว่าขายดีกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่อยาก ไม่อยากให้งมงายเอาจริงๆเราบอกเลขไปก็บอกว่า ขายดีขายดี อื่นก็มีเอาจริงๆ
บอกว่ามันหมดแล้ว ใช่คือนำเรื่องราวข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม ของข้อมูลความจริง
แต่ไม่ได้บอกว่าเลขพวกนี้มัน ต้องซื้อนะไม่ได้บอกนะ
ไม่ได้บอกว่ามันจะออกรางวัลนะอันนี้ต้องเข้าใจกันใหม่นะ
ที่ชาวบ้านเขากว้านซื้อกัน
เดี๋ยวเหมือนคุณผู้ชมหลายท่านก็ไลน์มาอีกแล้ว
ถามว่าเจ้าแม่ใบตองเนี่ยนะวันนี้จะให้งวดอะไร

วันนี้ไม่มีมีมาบอกมีข่าวสารดีเรื่องราวดีมาบอกเท่านั้น
เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปดูนี่ดีกว่า
โอ้โหเขาบอกว่าเจอกับต้นตะเคียนอีกแล้ว

เป็นต้นตะเคียนทองซะด้วยที่เตรียมที่จะขุด
เพื่อมาทำเป็นเรือแล้วเขาขุดพบมา
แล้วเขาก็คาดว่าเจ้าซากตะเคียนที่คล้ายว่าจะเป็นเรือเนี่ยนะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยกับความเชื่อของชาวบ้านนะครับ
เขาก็ไปแห่ขอเลขเด็ดกันแล้วครับแบบ

ใช่กำลังเคลื่อนย้ายซากต้นตะเคียนทองจำนวนสองท่อน
เพื่อนำไปไว้ที่วัดวัดอะไรวัดดอนตะเคียนครับ
หลังจากถูกพบว่าถูกฝังดินอยู่ในที่อยู่อาศัยของนายสมยศศรีวิเศษ
ที่บ้านเลขที่เก้าหมู่ที่สองตำบลบางสนอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร

ซากต้นตะเคียนทั้งสองท่อนนี้นะครับ
มันมีลักษณะถูกขุดเจาะจนกลวงคล้ายกับเรือยาวแต่ว่ายังทำไม่เสร็จ
ท่อนแรกเนี่ยวัดความยาวได้ เก้าจุดเจ็ด เมตรกว้าง หกสิบเอ็ด เซนติเมตร
ส่วนอีกท่อนหนึ่ง หกจุดหก เมตรกว้าง หกสิบ เซนติเมตร
ก็ลักษณะเป็นตะเคียนพี่น้อง

ขณะที่ทำการยกเรือขึ้นไว้ที่รถยนต์
ทำการย้ายเอาไปที่วัดดอนตะเคียนนั้น
กลุ่มชาวบ้านนะครับที่มาจุดทูปกราบไหว้ขอพรตามความเชื่อเนี่ยนะ
ไปดูหาเลขเด็ด

ทะเบียนรถที่เอามาลากตะเคียนขึ้นมา

ก็ทางด้านนายเสรีกมลเนธนะครับ
ก็เล่าว่าสำหรับซากต้นตะเคียนสองท่อนนี้ดูจากสภาพนะ
อายุน่าจะสักประมาณสองร้อยปีได้
ลักษณะเป็นเรือที่ยังขุดเจาะไม่สำเร็จนั่นเอง
ส่วนนายจารึกโกศิลป์กำนันตำบลบางสนก็ได้จัดหารถบรรทุก
เพื่อมานำไว้ที่วัดอย่างที่ผมบอกไป

เพื่อให้ชาวบ้านนั้นไปเยี่ยมชมกราบไหว้บูชาตามความเชื่อ
เอ้า หลายคนมีคนไลน์มาแล้ว
โทรมาแล้วด้วยว่าบอกว่าดูไม่ทัน

ดูตะเคียนไม่ทันเหรอ ดูอีกเหรอ?
ดู ตะเคียนยังเห็นอยู่เลยอะ
ป้ายทะเบียนรถไม่ทัน อันนี้ก็ดูไม่ทันเนี่ย

ไม่ต้องไปดูใหม่ผมบอกเลยดีกว่า นี่นี่นี่นี่บอใบไม้ใบ มาแล้ว

อันนี้คือรถ ให้ดูรถ
ว่ารถที่เขาใช้ลากตะเคียนต้องเป็นรถแบบไหน
ถึงจะมีความแข็งแรงในการลากตะเคียนขึ้นมา
คือถ้าไม่ให้ดูถ้าไม่บอกก็โกรธกัน
พอบอกก็หาว่าเราไปให้งมงาย

เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะพาไปดู
เป็นเรื่องของปลาไหลสีทอง
ชาวบ้านเขาว่ามาให้โชคให้ลาบกัน
แต่ว่าจะดูยังไงมาให้โชคให้ลาบจริงหรือเปล่าเนี่ยคุณ

คุณสังเกตคือมันสีทองทั้งตัวเลยค่ะ
แต่ว่ามันมีลักษณะแปลกไม่เหมือนกับปลาไหล่ตัวอื่น
เพราะว่าลำตัวมันจะออกเหลืองปนชมพูนิดนึงคุณเห็นไหม

ปากกับหางก็มีสีชมพู
ไม่ใช่สีดำคล้ำเหมือนปลาไหล่ตัวอื่น

ไม่ได้ทาลิปสติกไม่ได้ตกถังสีเป็นสีนี้จริง
ลำตัวเนี่ยเขายาวประมาณยี่สิบนิ้วนะคะ
ปลาไหลเนี่ยอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่รู้ไหมคุณ
หมู่สิบหก บ้านแม่นาเรือตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยา บ้านเลขที่สี่สิบนะคุณนะ
เดี๋ยวไปดูผิดบ้านไงย้ำนิดหนึ่งเดี๋ยวเดินทางไปผิดหลงอีกนะ
เจ้าของบ้านคือคุณจำเนียนคล้ายดวงค่ะ
คุณจำเนียนเล่าว่าตอนเย็นตัวเองจะออกไปหาปลาไหลตามทุ่งนาปกติ
เพื่อที่จะเอามาทำเป็นอาหารใช้ตุ่มดักปลาตุ้มดักปลาไว้ดักปลาไหลทิ้งไว้
พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปที่จุดที่ดักปลาเอาไว้นี่แหละ
ปรากฏว่าเจอเจ้าปลาไหลสีทองตัวนี้มันติดอยู่ในตุ้มดักปลาของตัวเอง
เออมันไม่ใช่จะพบเจอกันง่ายนะปลาไหล่สีทองนะ
เขาก็เลยเชื่อว่าปลาไหล่ตัวนี้จะนำโชคดีมาให้กับผู้ที่พบเจอ
ก็เลยตั้งใจว่าจะเลี้ยงปลาไหล่สีทองตัวนี้ไว้ในบ้านแบบนี้ต่อไป
ไม่ได้จะเอาไปต้มยำทำแกงอะไร
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเจ้าปลาไหล่สีทองตัวนี้กันไป
แต่ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะมาให้โชคให้ลาบกับคุณป้าหรือเปล่า
ถ้าเป็นสีอื่นแล้วก็เรียบร้อย
ต้มปลาไหล ปลาไหลต้มเปรตไปแล้ว
คุณผู้ชมครับพักกันคู่เดียว
ช่วงหน้าตลอดกินรออยู่จะพาไปกินอะไร

นี่คุณไม่เห็นใจดิฉันเลยกินขนาดนี้